แต่ว่าต้านความแข็งแกร่งของเยอรมนีไม่ไหว
แพ้ไปหนึ่งต่อสามเซตโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไป

รอบสองกลุ่ม เอฟ นัดที่สองทีมชาติไทยอันดับสิบสี่ของโลก
แพ้เยอรมนีอันดับสิบสามของโลก หนึ่งต่อสาม เซต สิบเก้า ยี่สิบห้า
ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด และ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า
อัจฉพรคงยศทำแต้มสุดในเกมนี้ ยี่สิบสอง คะแนน
จากการตบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็บล็อก หนึ่ง ครั้งครับ
จากความไม่แพ้ในเกมนี้ทำให้ไทยโดนหั่นไป แปด คะแนน
เหลือสองร้อยสิบเก้าคะแนนนะครับอ๋อขออภัยครับ
ลดเหลือ สองร้อยสิบเอ็ด คะแนนนะครับ รั้งอันดับ สิบสี่ ของโลก
ส่วนเยอรมนีมีเพิ่มเป็น สองร้อยยี่สิบเก้า คะแนน
ขึ้นมาอยู่อันดับ สิบสอง ของโลกครับ หลังจบเกมนี้นะครับ
แฟนวอเล็กบอลไทยที่โปแลนด์ก็นำเค้กมาอวยพรวันเกิดให้กับโค้ชด่วน
ที่มีอายุครบ ห้าสิบสอง ปีครับทำเอาโค้ชด่วนเองก็ถือว่ายิ้มแก้มปีกันเลยนะครับ
ส่วนเกมนี้ครับโค้ชด่วนก็มองว่าเยอรมนีเนี่ยแข็งแกร่ง
ทั้งในเรื่องของการตีที่ทั้งเร็วแล้วก็หนัก นอกจากนี้ยังมีการเสิร์ฟที่ดี
สามารถทำลายเกมของไทยได้ ประกอบกับทีมไทยมีข้อผิดพลาดกันอีกด้วยนะครับ
ถึงแม้ว่าร่างกายของนักกีฬาเนี่ยจะล้าแต่ต้องทำเต็มที่เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้นะครับ
คิดตรงกันว่านอกจากเยอรมนีที่จะเล่นได้ดีกว่าแล้ว
อีกสาเหตุก็คือไทยเนี่ยที่เป็นฝ่ายแพ้เพราะว่าผิดพลาดกันเองนะครับ

เกมวันนี้นะคะก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะเรียนรู้เราได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
เขาแบบเตรียมพร้อมมาเจอกับเราแล้วเราก็
วันนี้เอ่ออาจจะมีบางลูกที่เราแบบผิดพลาดเองอะไรเงี้ยอย่างเช่นเรื่องเรื่องของแบบ การกระตือรือร้น อันนี้ยังยังยังไม่มากพอเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราก็สู้เต็มที่กันแล้วค่ะ

ทีมชาติไทยก็จะพบกับเซอร์เบียวันศุกร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ